กรรมที่เกิดขึ้นจากวงเล่ามีบ่อยมากจริง
เหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันเป็นญาติกันแท้
นะคะก็นั่งดื่มนั่งสังสรรค์กันอยู่ในวงศาคณาญาติ
ปรากฏว่าพอเมาแล้วก็ทะเลาะกัน
ฝ่ายหนึ่งไปคว้าปืนยิงใส่คนที่ไม่พอใจด้วยที่ทะเลาะกันด้วย
ยิงแบบระยะเผาขนเลยนะคะแล้วก็เจาะยิงซ้ำจนเขาเสียชีวิต
ยิงเขาเสร็จก็ไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนรอมอบตัวอยู่ตรงนั้น
แต่ผู้ที่สูญเสียค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิต
เห็นศพสามีก็ยืนร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายชายชาญเข็มวงอายุ
แล้วภรรยาเนี่ยที่ร้องไห้ซุดลงไปกอดศพสามี
ก็คือนางสาวศรีนวลนะคะเป็นภรรยานะคะ
กอดร่างไร้วิญญาณของสามีแล้วร้องไห้
โหเนี่ยค่ะเหตุการณ์
เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะช่วงค่ำสิบเอ็ดตุลาคม
ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ตำรวจสพบ้านหมี่ก็ไปตรวจสอบ
เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงชั้นสองอะค่ะ
พบศพนายชายชาญเจ้าของบ้าน
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอกระสุนเข้าหัวไหล่ขวา
หน้าท้องขมับขวาทะลุซ้ายเลยนะคะ
รวมแล้วสามนัดเสียชีวิตคาที่
ตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็มีวงเล่ามีขวดเบียร์หลายขวดมาก
ปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่สองปลอก

นางสาวศรีนวลภรรยาของผู้ตายอะค่ะ
ก็ให้การกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุสามี
ก็ตั้งวงดื่มเหล้าดื่มเบียร์ก็ดื่มกันบนบ้านนั่นแหละ
ก็มีญาติพี่น้องดื่มด้วยกันสี่คนได้
ดื่มไปดื่มมาสักพัก เมาค่ะ
พอเมาก็ทะเลาะกันค่ะ
ทะเลาะกันกับนายธีรพงศ์เขาทองหรือนายยอด

พอทะเลาะกันเสร็จในยอดลงจากบ้าน
สักพักได้ยินเสียงปืน
นางสาวศรีนวลบอกว่าเธอก็รีบออกมาดู
เห็นว่าในยอดเอาปืนมายิงใส่วงเล่า
นัดแรกเนี่ยยิงที่บันไดผ่านทางหน้าต่าง
จังหวะนั้นสามีเธอวิ่งไปปิดประตูเพื่อที่จะหลบ
ในยอดยิงใส่ไปอีกนัดหนึ่งกระสุนโดนสามีเธอล้มลงนะคะ
เท่านั้นไม่พอในยอดเดินมาจ่อยิงซ้ำอีก
จนสามีเธอเสียชีวิตคาที่แล้วในยอดก็หลบหนีไป
ก่อนเกิดเหตุเขาก็นั่งกินกันแต่ป้าอยู่ในห้อง
ก็รู้ว่ากินกันสองสามคนแค่นั้นแหละป้าอยู่ในห้องป้าก็ไม่รู้ คุณผู้ชมคะภรรยาของผู้ต้องหาค่ะ
นางสุนัชยาอายุสามสิบห้า
มาที่เกิดเหตุมาคุยกับตำรวจ
แล้วก็บอกว่าในยอดผู้เป็นสามีที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยนะ

เขายืนรอมอบตัวอยู่เดี๋ยวภรรยาจะพามามอบตัวเอง
ตำรวจก็ไปกับภรรยาเลยไปพบกับนายยอดที่ยืนรอมอบตัวอยู่จริง

มีปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
ปืนเขาก็มีเลขทะบงทะเบียนอะไร

แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สพบ้านหมี่
เบื้องต้นนะคะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พาอาวุธปืนติดตัวไปโดยไม่ได้รับอนุญาต

ตำรวจก็นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ครับ
คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ได้เจอกับภรรยาของมือปืน

ชื่อว่าสุนัชยานะครับ

บอกว่าสามีไปนั่งดื่มเหล้าที่บ้านผู้ตายแล้วมีปากเสียงกัน
จนสามีเนี่ยต้องออกมาก่อน
ระหว่างที่สามีกำลังขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต์
ถูกนายชายชาญมาทำร้ายร่างกาย

ก็เลยกลับมาเอาปืนที่บ้านแล้วก็เอาไปยิงเขา
เขามีเรื่องแบบทะเลาะกันก่อน
แล้วก็เขากำลังจะกลับบ้าน
แล้วคนตายเขามาทำร้ายข้างหลังอะค่ะค่ะแล้วความที่คนคน

ก็เลยสู้ไม่ได้ค่ะ

ส่วนพ่อของมือปืนบอกว่าเมื่อวานนี้ลูกชายมาเยี่ยมแม่ที่บ้านนะครับ
ก็บ่อยครั้งนั่นแหละที่ไปดื่มเหล้านะไปกินข้าวที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ไปเป็นประจำ
เมื่อวานก็ไปกินนะจนเกิดเรื่องขึ้นจนได้
พ่อบอกเคยห้ามแล้วแต่ลูกไม่ฟัง
หลังเกิดเหตุลูกชายมาบอกบอกมันจบแล้วพ่อ
พ่อก็บอกว่าต้องยอมรับผิดแล้วก็มอบตัวนะ
ซึ่งปมสาเหตุที่ยิงเนี่ยเขาบอกกับพ่อบอกว่า
คนตายเนี่ยไปพูดเหยียดหยามท้าทายเขาก่อนแล้วก็ต่อยเขาก่อน
อันนี้ทางฝั่งของผู้ต้องหาเขาอ้างกับพ่อเขานะครับท่านผู้ชมครับ
พ่อมันจบแล้ว ทำอะไรไม่ได้หรอกเขาก็ทำใจ
มันเหยียดมันพูดอะไรมันพูดเหยียบหยามกันเกินไป
แล้วมันต่อยมันก็ไม่พูดมันไม่ได้พูดกับเราคำนี้
มันก็พูดกับตอบผมว่าพ่อทำใจแล้วมันก็หันไปลูกมันก็ร้องไห้ไปก่อนมัน
มันก็กอดลูกมัน อายพ่อแล้วพ่อไปทำทำไมลูกสาวมันก็ร้องไห้
ไอ้มันพูดเหยียบหยามพ่อ แล้วมันต่อยพ่อก่อนมันต่อยพ่อก่อน
พ่อเลยทำใจไม่ได้ มันก็ว่างั้นเนาะ อันนี้ส่วนที่มันพูดกับลูกมันเอ้า
เราก็ฟังว่ามึงก็ทำใจเดี๋ยวตำรวจมามึงก็มอบตัวไป

คือตัวพ่อเขาบอกให้ลูกชายมอบตัวใช่ไหมลูกเขาก็มอบตัวใช่ไหมฮะ นี่ฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ย นำตัวมา สอบสวนดำเนินคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือคนก่อเหตุนะฮะ ตอนที่ได้ตัวมานะครับ
คือทางเพื่อนบ้านเนี่ยนะเพื่อนบ้านที่เขาอยู่แถวจุดเกิดเหตุบอกว่าเขาสะดุ้งเลยนะฮะ
ตอนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัดนะครับ แล้วเสียงภรรยาคนตายก็กรีดร้องออกมานะ
ร้องประมาณว่าตายแล้วตายแล้วเนี่ยคงหมายถึงสามีเนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นก็ออกมาดูถึงรู้ว่าเอามีเหตุยิงกันตายจริงๆนะครับแล้วก็โทรแจ้งตำรวจกับรถกู้ชีพมานะครับ
เธอบอกตกใจมาก ทั้งคนตายผู้ต้องหานี่เขาเป็นญาติกันนะความจริงเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันเลยนะ

แต่พี่ก็ไม่ไม่ได้ตกใจเพราะว่าก็คิดว่าเขาแบบทะเลาะกับผัวเขาอะไรอย่างนี้
ไม่ได้คิดว่าเป็นคนนี้ไงไม่ได้เป็นทีนี้ทีนี้พอประมาณสองทุ่มสี่สิบ
ตอนตอนที่ได้ยินเสียงท้อประมาณสองทุ่มยี่สิบใช่ไหมพอสองทุ่มสี่สิบ
ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น แล้วปืนดังขึ้นแล้วเมียเขาก็ร้องว่า
ตายแล้วตายแล้วพี่ก็เลยเปิดประตูออกมา ทีนี้ทางฝั่งของผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้คุยกับแม่ของผู้ตายนะครับ ชื่อว่านางสาวลักษณ์นะฮะ
คือคุณแม่เนี่ยบอกกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคือเนี่ย
น้ำตาไหลยังทำใจไม่ได้นะฮะแม่บอกว่าแม่ลูกชายจะขี้เมานะ
ลูกชายจะดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่แต่แม่ก็รักลูก ค่ะ
ไม่อยากให้ลูกตายอย่างสลดแบบนี้ ถ้าฝากอะไรไปถึงลูกชายได้
ก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะไปเกิดชาติหน้าฉันใดอย่าไปดื่มเหล้าเมายาที่ไหนอีกนะลูก
จะได้ไม่ถูกยิงตายเหมือนในชาตินี้แม่เองแม่ก็โกรธแค้นมาก
เจ็บปวดเสียใจมากโดยเฉพาะมือยิงลูกชายเนี่ย
คือคนที่แม่เนี่ยเลี้ยงมากับมือเหมือนเป็นลูกอีกคนนึง
เดี๋ยวฟังนะฮะ เกิดชาติหน้าฉันไหนเขาก็จะไปกินเหล้าเมายาเธอ
ส่วนทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ ทางภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดลบบุรี
พลตมตรีอภิรักษ์ เวชกาญจนาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องทะเลาะวิวาทในวงสุรานะฮะ
ก็เป็นการลุแก่อารมณ์ก็เลยลงมือฆ่ากันก็ดำเนินคดีผู้ต้องหาไป

ตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วยึดปืนได้ด้วยนะครับ
ซึ่งก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานต่างจากการขยายผลพบว่าผู้ต้องหานี่มีประวัติ
เคยก่อเหตุฆ่าคนตายเมื่อปีห้าหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าคดีนั้นเนี่ยสารยกฟ้องนะครับก็ถือว่าคดีนั้นก็จบไปแล้ว
แล้วล่าสุดก็มาก่อเหตุในครั้งนี้นี่แหละนี่นะครับ